สำหรับมาตรการในการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยค่ะ
ตอนนี้ก็สรุปออกมาแล้วนะคะว่าหนึ่งในมาตรการนั้นก็คือ
ส่วนลดของสินค้าอุปโภคบริโภคในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนั่นเองค่ะ
นางสาวสุธิรัฐรัตนโชธอธิบดีกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยความคืบหน้า
ในการสรุปมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยที่จะเริ่มใช้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้
โดยมาตรการล่าสุดที่รัฐจะรับภาระให้กับผู้มีรายได้น้อย
ก็จะเป็นการให้ส่วนลดค่าสินค้าอุปโภคบริโภค
ซื้อจากร้านทงฟ้าประชารัฐแล้วก็ร้านค้าชุมชน
เพื่อจะให้ประชาชนได้รับประโยชน์โดยตรง
ซึ่งสวัสดิการส่วนนี้จะอยู่ในวงเงิน สามหมื่น ล้านบาทต่อปี
ซึ่งเดิมธนาคารกรุงไทยจะรับหน้าที่กำหนดจำนวนสวัสดิการ
บรรจุหัวข้อต่างไว้ในชิปการ์ดของบัตรผู้มีรายได้น้อย
โดยหลักการจะกำหนดวงเงินสวัสดิการสำหรับบริการแต่ละประเภท
เช่นวงเงินค่ารถเมย์ค่ารถไฟฟรี
ถ้าหากว่าใช้ไม่หมดอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็จะไม่สามารถโอนย้ายวงเงินไปใช้บริการอย่างอื่นแทน
และไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้
ส่วนการคัดกรองผู้มีรายได้น้อยที่เข้ามาลงทะเบียน
ว่าท้ายที่สุดแล้วน่าจะเหลือประมาณ สิบสองล้านหนึ่งแสนราย
รวมถึงคาดว่าการแจกจ่ายบัตรและเริ่มใช้ได้จริง
ก็น่าจะทันภายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ด้วยค่ะ